คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อเที่ยงสามนาทีแล้วนะครับ
ช่วงนี้หลายคนบอกโอ้โหกุมขมับขอนวดศีรษะนิดนึง
เครียดฮะเครียดเพราะของขึ้นราคาวันนี้ดีเซลขึ้นไปหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับ
พรุ่งนี้ตามต่อสำหรับก๊าซก๊าซหุงต้มจะขึ้น หนึ่ง บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ค่าเรือโดยสารในกรุงเทพก็ขึ้น ห้าสิบ สตางค์เหมือนกันตามระยะทางนะครับ
เครียดแบบนี้ผมพาไปผ่อนคลายดีไหมจ๊ะ ดีนะ ดีค่ะ
ดังนั้นติดตามในเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยกันก่อนเลย
ต้องไปดูหน่อยฮะไปดูการจับหมูหมูเนี่ยจับได้ยากนะคุณ
ไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะ ดังนั้นไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะฮะใช่ ค่ะ
นี่ไงผมพูดไม่ผิดใช่ไหมฮะล้มลุกคุกคลานกันแบบเมื่อกี้นี้นะครับ
เพราะจับหมูไม่ใช่เรื่องหมูหมูแล้วนะฮะ
นี่ครับจับหมูกลับบ้านฟรีใครจับได้รับไปเลย

โอ้โหผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับทำไมหมูมันวิ่งเร็วขนาดนี้ครับโอ้ย
ส่วนคนนี้เนี่ยพี่คนนี้เดี๋ยวดูพี่อีกคนนึงก็ล้มลุกคุกคานอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
คือมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่พร้อมจะจับหมูเล็กอย่างคุณ
เพิ่มความยากเข้าไปอีกเอาน้ำมันทาตัวอีก
ทามือทาตัวเพราะมันลื่นไง
คุณพี่ท่านนี้บอกโอ้โหจับหมูก็ยากแล้วน้ำมันก็ทาตัวแล้วยังให้มาปั่นจิ้งหรีดอีก
แล้วผมจะจับได้สักกี่ตัว
ตัวเดียวผมก็คงไม่ไหวนะ
จิ้งหรีดสิบรอบนะเล่นเอาแค่ยืนก็ยืนไม่อยู่แต่ท้ายที่สุดนี่

หมูตัวเมื่อกี้สิ้นฤทธิ์โดนพี่เขาจับไปนะฮะ
กติกาในการจับหมูคือต้องจับหมูให้ได้ก่อนเพลงจบฮะ
และต้องลุกยืนอุ้มหมูไว้กับตัวให้แน่นิ่ง

งานนี้ก็เหนื่อยทั้งคนจับแล้วก็คนเชียร์แล้วฮะ
คุณดูสิโอ้โหพี่กรรมการ
พี่ทำให้ยากขึ้นเอาน้ำมันราดหมูอีกลาดตัวคนจับอีก
โอ้โหแต่สุดท้ายนะมีบางคนนะมีชาวบ้านบางคนนะ

อันนี้เป็นการแข่งขันที่จังหวัดตราดในงานระกำหวานนะฮะ
ใครไปเที่ยวงานนี้ก็ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมเขาได้เลยนะฮะ
ไปหาอะไรทานกันไหมคะ ดีครับ
ไปดูปลาเผาสมุนไพรกันหน่อยอุ้ยเห็นแล้วท้องร้องขึ้นมาเลยทีเดียว
ร้านนี้ชื่อว่าร้านสมสินปลาเผาสมุนไพรที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เขาบอกปลาเผาร้านนี้เขามีสูตรเด็ดพิเศษทำยังไง
เอาสมุนไพรค่ะอย่างตะไคร้ใบโหระพา
ก็ยัดใส่ลงไปในท้องปลาแล้วเอาไปเผาเพราะว่าเพื่อดับกลิ่นนั่นเอง
แล้วก็แน่นอนว่าพอเผาเสร็จมันจะมีความหอมแทรกลงไปในเนื้อปลา
น้ำจิ้มนี่ก็ต้องไม่ธรรมดา มีน้ำจิ้มปลาเผาสองแบบให้คุณได้เลือกค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน แล้วก็น้ำจิ้มหวานมันสำหรับคนไม่ชอบทานเผ็ด
แต่ใครอยากจะทานส้มตำเอาให้ครบพี่เขาก็มี
ทั้งส้มตำกุ้งสดส้มตำหอยแครงอยากทานจัง
ใครอยากสดอะไรแซ่บมีต้มซุปเปอร์ให้สดได้คล่องคอด้วยนะคะ
เจ้าของร้านคุณปุณนภาศรีสังค่ะ
บอกว่าลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลย
สัญญาว่าจะคงคุณภาพวัตถุดิบของอาหารให้สดใหม่ทุกวัน
แต่ว่าที่เอาข่าวนี้มาบอกกันเพราะว่าจะเป็นเรื่องของช่องทางทำกินนะคุณ
เพราะว่าพี่เขาได้เงินหลักแสนต่อเดือน
ลูกค้าเข้าร้านตลอดเลย
เงินไหลมาเทมาหลักแสนต่อเดือนสำหรับคนขยันแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ร้านสมสินปลาสมุนไพรอยู่ที่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านเอื้อ
ทรท่าตูมนะคะที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงสามทุ่ม
โทรไปจองโต๊ะกันก่อนได้นะบอกเบอร์ไว้สักหน่อยกันละกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า ห้า ครับ
ใครอยากจะเอาไปต่อยอดทำอาชีพต่อก็ได้
ครับไปเที่ยวทะเลแล้วไปสร้างบ้านกันบ้างดีกว่าคุณ
ไปสร้างบ้านให้กับปูเสฉวน
หลายคนงงสร้างบ้านอะไรให้ปูเสฉวน

เปลือกหอยเป็นบ้านชั้นดีของปูเสฉวนเหล่านี้
ดังนั้นครับเพื่อให้เป็นการอนุรักษ์ปูเสฉวนด้วย
ก็เลยชวนคุณผู้ชมไปที่ริมหาด
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่นะครับ
อย่างที่เห็นแหละเจ้าปูตัวน้อยมันก็ออกมาหากินจำนวนมากคุณ

ปูเสฉวนถ้าเป็นเด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะเลี้ยงนะ

เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์ที่ต้องอนุรักษ์ไว้เหมือนกัน
เพราะว่าเขาสร้างประโยชน์ให้แก่ระบบนิเวศของชายหาดด้วยนะครับ
ทีนี้ได้มีการจัดกิจกรรมคืนบ้านให้ปูเสฉวนฮะ
มีประชาชนไปร่วมบริจาคเปลือกหอย

เปลือกหอยมาวางไว้ตามชายหาดแบบนี้

คุณเจ้าปูนะก็มาเลือกบ้าน
ฉันอยู่บ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้สวยกว่าบ้านนี้ใหม่กว่า

เปลี่ยนจากบ้านหลังที่มันสั้น
มาอยู่ที่บ้านหลังยาวเป็นหอยอีกประเภทหนึ่ง

นี่ฮะก็เป็นภาพที่หลายคนได้ดูคลิป

ช่วงกลางคืนเพราะปูเขาออกมาหากิน
แล้วก็มาเลือกเปลือกหอยไปเป็นบ้านหลังใหม่
นี่ฉันได้บ้านหลังใหม่แล้ว

เอาไปอวดอีกตัวหนึ่งบอกนี่บ้านใหม่ฉันสวยไหมเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการคืนความอุดมสมบูรณ์
ให้กับพื้นทะเลนะให้กับทะเลนะฮะแล้วก็ให้กับอุทยานเกาะลันตาด้วย
นะครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นห่วงนะปริมาณของปูเสฉวนหายไป
คนมาบางทีชอบเก็บเข้าไป
เขาไม่ได้อยู่ตามที่ที่เขาควรจะอยู่นะฮะ